มาถึงเรื่องราวของพระเอกหมอลำที่จังหวัดอุดรธานี
เขาไปชวนนางเอกพระเอกก็ต้องคู่กับนางเอก
ชวนไปเห็นอย่างนี้ชวนไปนี่ครับยึดมั่นในอาชีพตนเอง
สวมชุดหมอลำเข้าพิธีแต่งงาน โอ้

ครบเครื่องเต็มยศ

นี่คือพระเอกตัวจริงและนางเอกตัวจริงนะ

และนางเอกหมอลำซิ่งนะฮะแต่งงานกันนะครับ
พระเอกของเราก็คือนายพลากรชุ่มโคตร

เจ้าของวงดนตรีหมอลำซิ่งพลากรมิวสิกเป็นเจ้าบ่าวเนี่ยนะครับ
ส่วนเจ้าสาวของเราก็คือนางสาวสิริพรทรติลาอายุ ยี่สิบ ปี
นักร้องหมอลำซิ่งภายในวงเป็นเจ้าสาว
เข้าพิธีวิวากันเมื่อสามวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ที่บ้านยางซองตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ทั้งสองสวมชุดเพชรสวมมงกุฎครบเครื่องเต็มยศเต็มองค์แบบนี้นะฮะ
นี่นะครับนี่ช่วงของการแต่งตัว
เขาบอกว่าถ้าไม่บอกว่าเป็นงานแต่งชาวบ้านอาจจะคิดว่าโอ้

โดยเจ้าสาวบอกว่าเคยเป็นนักร้องหมอลำประจำวงโปรงลางของโรงเรียน
พอเรียนจบก็ยึดอาชีพเป็นนักร้องหมอลำอีสานอิสระ
ขณะที่ไปทำการแสดงที่หนองบัวลำพูนะครับ
ก็คบหาดูใจกันเกือบสามปีจึงตัดสินใจแต่งงาน
มีความฝันว่าอยากออกอัลบั้มร้องเพลงหมอลำคู่กัน
แสดงความรักด้วยการร้องหมอลำจีบกันให้เราได้อิจฉา
ไปด้วยนะฮะไปชมทั้งคู่กันนะครับ กุหลาบแดง กำลัง อากำลังบาน
ส่ง มอบให้แม่ชมโยง ดำรงความ รักไว้อย่าไล่หลังบัดหาเชา
ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยำไกล
เบิดอะไรให้นางหวนให้ส่งคืน อย่ารอ สา
เฮ้ยผลมันร้องม่วนแท้เนาะ
เฟซบุ๊กนั้นพาเสี
คนเบอร์โทรเขาได้ไลน์เฟซไป

บัดเมียเว้า บ่อยู่ฟังเดละชาย
โอ้ยน้อ อาย

คือผู้ชายเขาบอกว่าอยากจะให้รักแบบนี้ไปอีกนาน
อย่าทิ้งกันแม้ยามแก่เท่า

ผู้หญิงก็เลยเอาสั้นๆเลย โอเคได้จ้ะประมาณ ครับ

นี่ในชีวิตประจำวันของบ่าวสาวคู่นี้ก็คงจะร้องเพลงกันนะ
โอ้จะคุยกันเรื่องหนึ่งจบเนี่ยโอ้โห
ชั่วโมงแล้วมั้ง ก็ร้องเออเออเออเออนะฮะ
โอ้โหเป็นเสียงที่ภัยร้อในการจีบกันของทั้งคู่นะฮะ
ไม่จีบแล้วสิเขารักกันนะแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ย้ำว่าการร้องหมอลำนี่ไม่ใช่ฝึกกันได้นะคะ
ต้องเป็นพรสวรรค์เท่านั้นจริง

ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับพรสวรรค์เขาจะมาแบบนั้นเลย

บอกว่าอาชีพหมอลำเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสวยงาม
เป็นอาชีพที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะฮะ

ชาวบ้านที่มาร่วมงานสักขีพยานต่าง
บอกเป็นเรื่องที่ดีที่ทั้งคู่เนี่ย
ยังคงอนุรักษ์ไว้แม้แต่งานแต่งงานของตัวเอง
ก็แต่งชุดหมอลำมาเต็มยดแบบนี้

ทั้งงานอลังการก็คงจะมีแต่เสียงร้องเพลงหมอลำ
แล้วก็ความภัยร้อที่เกิดขึ้นในงานนะครับ
คืองานทั้งหมดนี่เลิกประมาณเก้าโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง
เพราะว่าทุกคนเป็นหมอลำกันหมด
กว่าจะคุยกันได้จบเป็นเรื่อง
แล้วก็เป็นความบันเทิงในงานคุณก็ว่าไปนั่น
ยินดีด้วยกับคู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับ
เป็นงานแต่งงานที่ดูเรียบง่ายสวยงาม